ปลุกยามบ่ายขยายความสุขแล้วก็ความแซ่บค่ะแน่นอนค่ะ
เราทานไปแล้วเราทำมาหากินไปแล้ว

มาเลยค่ะคราวนี้เป็นเรื่องราวข่าวเฉาข่าวเมาส์ ใช่
บอกว่ามีพิธีกรชายท่านหนึ่งนะคะชอบทำอาหาร
ปรากฏว่าอะไรไม่รู้คุณผู้ชมค่ะไปเบี้ยวค่าเด็กนวด
โอ้โห เดี๋ยวจะเล่าไทม์ไลน์ ให้ฟัง ใช่ หมายถึงนวดแก้เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ หรือนวดอย่างอื่นพี่แจ๊ค
นวดนวดแก้มวยเมื่อยเมื่อยเห็นไหม นวดไทยประมาณอย่างนี้ใช่
ใช่นวดไทยนะคุณผู้ชมค่ะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเด็กนวดคนนึงเนี่ยออกมาแฉพิธีกรชายบอกว่าเซ็งมาก
เพราะว่าเบี้ยวค่านวดแค่พันสองเองนะคะ
รับงานนวดแผนโบราณแบบเฉพาะกิจโทรปุ๊บปั๊บแล้วก็มาหาเลยค่ะ
วันดีคืนดีพิธีกรชายคนนี้ก็โทรไปขอนัดแนะมานวดกันที่ห้องพักห้องนึง
แล้วก็พิธีกรชายคนนี้คุณผู้ชมเล่าให้ฟังว่าเขาชอบทำอาหาร
แล้วเคยออกรายการหาคู่ชื่อดังด้วยนะ

เนี่ยคุณใช้คำว่าละเลงนวดดิฉันคิดเป็น
มันต้องเอาน้ำมันนวดผ่อนคลายเส้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
นวดน้ำมันไงที่เขาบอกกันมาค่ะ
แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะก็เอามาเมาส์กับเพื่อนนะคะว่า
โอ้โหคุณผู้ชมนวดจนแบบเมื่อยแขนเมื่อยไปหมดแล้วอะค่ะ
ปรากฏว่าสามชั่วโมงผ่านไปนะคะทางฝั่งพิธีกรฝ่ายชายเนี่ย

ไม่ได้ติดเงินมาบอกว่าเดี๋ยวขอเลขบัญชีเดี๋ยวพี่ส่ง

ปรากฏว่านะคะผ่านมาหนึ่งเดือนผ่านไปนะคะตอนแรกก็ไลน์ไปแล้วนะคะ
โทรหาไปแล้วนะคะแล้วก็ทักหาแล้วก็โอ้โหปรากฏว่าไม่ยอมโอนเงิน
พันสองมาเป็นเดือนเนี่ยรอนวดอยู่ตั้งนานเนี่ย
คือพอเอาไปเมาส์กับเพื่อนในกรุ๊ปไลน์โอ้โหมีหลักทงหลักฐานคุยกันแบบเมาส์มอยกันคุณผู้ชม
คือไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าพิธีกรคนนี้ก็มีชื่อเสียงนี่เนี่ย
ในกรุ๊ปแบบว่าเขาสนใจนางงามนิดนึงนี่
นวดตั้งสามชั่วโมงแขนนี้ล้าไปหมดเลย
เพื่อนก็บอกว่าเออเซ็งด้วยเซ็งแทนเดือดมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
สกรีนข้างหลังไม่เกี่ยวข้องนะ ไม่เกี่ยว
เกี่ยวนะคะแอปเก่งมากเอาให้หนักเลยโอ้นะคะ
แล้วจะบอกว่าตอนแรกก็ทักไปในไอจี
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะพิธีกรชายคนนี้
จีหนีไปเลยคืองงมากพันสอง ใช่ ถึงขั้นต้องหนีหมอนวดเลย ล็อกหรือเปล่า
พี่แจ๊คเป็นลักษณะการบล็อกใช่ไหม คือเราเราเนี่ยไม่สามารถติดต่อเขาได้เพราะว่าเขาบล็อกเรา บล็อกเลย ถูกต้อง

คืองงกันทั้งบางค่ะนี่ไงคะทักไปถามด้วยไปนวดแต่ไม่จ่ายเงินคิดว่าจะหนีง่ายป่ะ
ถูกตัวเองก็เป็นคนมีหน้าตามีชื่อเสียงเออ สรุปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรรู้ไหมคะ
ก่อนรับงานรับเงินก่อนทุกอาชีพเลยนะคะใดก็ตามแต่อันนี้
นี้เรารับเงินจากใครก่อนนะไม่อยาก

แต่จริง ใดก็ตามก็ควรที่จะมีเงินสดติดตัวบ้าง
คือคนเราเวลาไปไหนมันมีเงินสดมันจะใช้คล่องกว่าอย่างพลอยกับเชอรี่เคยไป
ไปด้วยกันจะซื้อของเงินรวมกันยังไม่ถึงห้าสิบบาท

ใช่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเป็นกระบอกเสียง
เพราะว่าสงสารน้องเขาน้องเขาอยู่บางแสนด้วยนะ
คือเขาบอกว่าเขานวดจนเหนื่อย
ขอเถอะพันสองแล้วพี่อย่าหนีไปเลย
หรือว่าพี่กลัวเมียรู้ว่าเมียมานวดแบบนี้

นวดอะไรเนี่ยมานวดแบบใกล้ชิดไง
ก็ไม่ธรรมดานั่นแหละค่ะก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ให้รู้ว่าถ้าคุณพี่ไม่อยากมีหลักฐานการโอนคุณพี่ควรพกเงินสดค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องที่สุด แล้วก็ก่อนรับงานคุณต้องรับเงินก่อนนะคะ เอออันนี้เรื่อง อ่า
สำคัญกับชีวิตเราเลยนะคะ เอาจริงก็สงสารคุณน้องหมอนวดเขาเหมือนกันเนาะ
ทำงาน นิ้วแทบหักไม่ได้ตังค์ หมอนวดชายนะ
พิธีกรผู้ชาย เอ้า

แต่ดิฉันขอยกมือนะคะไม่ใช่อาจารยิ่งศัก

ใช่ไม่ใช่นะผ่านไปนะคุณผู้ชม